ผมว่าจบเรื่องนี้เถอะ

มีเพลงอะไรมา อยากร้องอะไรกับพวก เรา เป็น เพลงที่ผม

ใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใคร

ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง

ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย คำนั้น ไม่ได้
ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของ
อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้
จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี
ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน
ขอบคุณมากครับ ไม่ ขอโทษนะ

ไหนเราสองคนจะไม่มีแฟนแล้ว
คุณแต่ว่าสายตาเป็นสายตาเมื่อสักครู่

มี แต่คนคุยไม่รู้นะเอ้ย อ๋ออ่า อปสอปส ใช่ อักษรย่อ ว่าเขา ไม่ได้ เอา ปองศักดิ์เหรอ อุ๊ยจะบอกว่า
อักษรย่อ ครับ ผม น่า กลัวแต่จะบอกว่า

มาใช้เพลงของเขาในการประกวดเยอะมากๆ
ใช่ เขาคือใคร

อ๋อปองศักดิ์ เออฉันเองเขาเคยบอกฉันแล้ว
วันนี้ก็เลยเลือกเพลงนี้มาแบบร้องกับพี่ออฟเลย

หนึ่งคนบนพื้น ที่ไม่อาจขัดขืนผู้ขีดชะตา
สั่งให้แพ้ตลอดมา ให้ดวงตาและใจเจอทางตัน
หนึ่งคนที่ท้อ จนอยากที่จะพอและอยากจะถอย
ทิ้งชีวิตให้หลุดลอย จากข้างบนที่สูงเพื่อจบมัน
ก็เคยเป็นฉันที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เอง
ที่พอได้ยืนข้างบนที่สูงฉันก็ได้รู้
ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล
และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่
เปิดความคิดให้ใจจากสายตา
ว่าเราควรยืนมองดู อยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหา
และจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนัก
เหมือนทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกสู่
อ เมื่อทางตันยังมีทางหนึ่ง
ให้ออก เสม
ขอบคุณพี่กอล์ฟครับ ที่สุด Amazing จริง จัดจานยานวิภา
เพื่อให้ความคิดดีกว่าใหญ่